รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไน
เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร เราเชื่อว่าคนที่ดูไทยรัฐ

พี่คิดว่ามีผีจริงไหม?

แต่สิ่งหนึ่งคนที่จะต้องไปนำเสนอข่าว
คุณคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะเจออะไรกันบ้าง
เขาเรียกอะไรเป็นสายงานข่าวแบบนี้เนี่ย
ยังไงก็ต้องเจอเวลาไปไปไปทำข่าวอย่างเงี้ย
วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นทีมข่าวอาชญากรรมของไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะ
เขาไปทำข่าวกันมาเขาเจออะไรกันมาบ้าง
บางคนตามกลับบ้านด้วยซ้ำไป

ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังประสบการณ์จริงเลยนะครับ
จากการเห็นดวงวิญญาณเห็นผี
หรือว่าประสบการณ์ที่เรียกว่าเฉียดตายมานะครับ
จากทีมข่าวอาชญากรรมของไทยรัฐครับ
ไปพบเขาครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับ
เชิญเลยครับ สวัสดีครับ นี่เป็นโฉมหน้าของนักข่าวรุ่นใหม่ไฟแรง นะฮะ นี่
แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นเรื่องราวของจิตวิญญาณ

นักข่าวที่ทำข่าวอาชญากรรมทำข่าวอะไรมากมายอย่างนี้
เดี๋ยวแนะนำกันก่อนเลยท่านแรกคุณเอ็ม ทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ เอ็มครับ

ถ่ายเกี่ยวกับอะไรบ้างฮะพวกข่าวอะไร

ไทยรัฐทีวีเหมือนกันค่ะอยู่สายข่าวหน้าหนึ่งซึ่งสายข่าวหน้าหนึ่งของเราก็จะมีรวมๆทุกๆข่าว ต้องถามอย่างนี้
บางคนเป็นนักข่าวจะต้องนำเสนอข่าวความ จริง แล้วก็เรียกได้ว่าเร็วที่สุด อืมอืมอืม
ลึกที่สุดฉับไวที่สุดเคยเจอผีกันบ้างไหม ก็คือ

เหรอคุณจะเจอตั้งแต่เด็กก่อนทำงานแล้ว ใช่

เอาแล้วมาทำอาชญากรรมทำไมกลัวผีมาก

พอไปอยู่สายอื่นแบบสายบันเทิงสายสังคมเรารู้
ว่าเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบไป มาอยู่สายอาชญากรรม

เพราะว่าเวลาเราไปเห็นศพที่เขาเสียชีวิตในในสนามข่าวนะคะ

จะแบบว่าสมบูรณ์เสมอไป ไม่ค่ะ

คือมันเพิ่งคว่ำเนอะตอนสักประมาณสองทุ่มของคืนนั้น
แล้วเช้าเราก็ วิ่งไปเลยตอนประมาณตีห้า
ซึ่งแบบมันเวลามันผ่านไปยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะตอนนั้น
พอไปถึงปุ๊บเราก็ทำงานนี่แหละปกติ

เราอยากรู้จังเลยว่าตรงนั้นนะคะเขาแบบเกิดเหตุการณ์อาถรรพ์
เขาแบบว่ารู้ที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นนะคะแล้วเขาก็มาเล่าว่าไอ้โค้งตรงนั้นเนี่ย
คือมันเคยมีแบบสองสามีภรรยานะคะ
โดนเหมือนเป็นรถสิบล้อค่ะมาชน

ก็เหมือนมีให้เขามาร่างทรงอะเนอ

พ่อปู่ที่ที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ก็เหมือนที่ปกปักรักษาเขาตรงนั้นนะคะที่เขา
มีความเชื่อกันเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาเอาอีกนะแต่คราวเนี้ยจะมาเอาเป็น
รถทัวร์เลย เออจะมาเอาทั้งคันรถ คือจะเอามาเอาทั้งคันรถเลย
เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยขนลุกก็คือเหมือนแบบว่าจะมาเอาทั้งคันรถเลยแล้วมันก็มีจริง
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีจริงคือเหตุการณ์นี้ก็คือเกิดขึ้นจริง
ก็ในวันนั้นเนี่ย เราก็อะโอเคเราจะสัมภาษณ์ป้าคนนี้แหละตรงนี้
แล้วคือพี่ช่างภาพก็บอกว่าเฮ้ยเราอยากได้ background เป็นซากรถทัวร์
ตอนนั้นซากรถทัวร์เนี่ยยังไม่ถูกเก็บเลยอะค่ะ ยัง อืม
คือจากที่หนูขึ้นไปสำรวจคือนะวันนั้นคือยังคงมีรอยเลือดรอย
มีข้าวของกระจัดกระจายของของคนที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
คือยังอยู่ทุกอย่างแล้วคือซากรถทัวร์เนี่ยมันขาดครึ่ง
หนูก็อ่าโอเคงั้นตามนั้นเราก็ยืนสัมภาษณ์ป้าเขาอยู่
ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงเวลาโพเพมากค่ะประมาณ เกือบ ทุ่มอะเกือบทุ่มนึงอะไรเงี้ย
ซึ่งไอ้เวลานั้นมันก็เป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับเวลาที่ตรงนี้เขาประสบอุบัติเหตุนะคะ
ก็ช่วงเวลาที่เราสัมภาษณ์ป้าเขาก็เล่าไปหูมันน่ากลัวมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือหางตาเราอะ มันก็แบบเหมือนหางตาคนเรามันก็จะเห็นใช่ไหมคะข้างตรงซากรถอะไร
เราก็เห็นว่าอยู่ดีก็มีคนเดินขึ้นรถไฟ

อะไรเงี้ยเราก็แบบว่า

ก็คือ ก็ฮึบไว้อยู่แล้วก็

แล้วก็กลายเป็นคนที่นิ่งสงบไปเลยค่ะ
เพราะว่าแบบ กลัวอะไรอย่างเงี้ย พูดไม่ถูก

ไม่มีใครเดินไปได้แน่นอนค่ะพี่
ข่าวนะเราต้องไปถึงที่นะ คือตอนกลางวันน่ะเดินสำรวจตรงนั้นแล้วรู้อยู่แล้วว่าตรงนั้น
ไม่มีใครเดินไปได้แน่นอน ไม่มีใครเดินเข้าไปได้แน่นอนแม้กระทั่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานหรือ นะคะไม่ได้ไม่แน่ ไม่ได้แน่นอน สัมภาษณ์เรื่องอาถรรพ์นี่แหละค่ะ แน่ ก็ไม่เข้า ตัวเองแล้วตอนนั้นตัวเองสัมภาษณ์อะไรอยู่เรื่องอะไรอยู่
แสดงว่าอาถรรพ์แล้วถามจริงในฐานะนักข่าว

แต่ส่วนใหญ่จะเจอเราก็จะแบบว่า

คือพิสูจน์มาเองแล้วมันก็แบบว่าเออมันจริง
แล้วด้วยความผู้เท่าผู้แก่เขาก็เล่ามาว่าตรงนั้นน่ะ
มันมีแบบเหมือนเป็นพ่อปู่ที่เขาคอยปกปักรักษาเขาปักทงชัยตรงนั้นอยู่นะคะ
แล้วมันก็มาบวกกับที่คุณป้าเขาเล่าอย่างนี้ว่า
มีพ่อปู่เนี่ยมาเข้าอะเขาจะเอาไปนะ
เอาไปเป็นลูกเป็นหลาน
แต่ถ้าสมมุติเราจะดูตามภาพข่าว
จะต้องมีการจุดทูบเชิญวิญญาณถ้าสมมุติไปตรงจุดเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ย

บางทีต้องมีพิธีกรรมที่จะต้องเชิญวิญญาณกลับบ้าน

เคยพลาดไปเหยียบ ของเส้นที่จะเชิญวิญญาณ

อันนี้แหละเป็นเหตุการณ์ที่คุณจำแบบไม่มีวันลืมเลย
ถ้าพี่ยังจำกันได้เป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ

รถเบนซ์ชนรถฟอร์ดที่ตรงบางปะอินนะคะ

ศึกษาปโทเสียชีวิต
คืออันนั้นคือเก็บเขาเก็บหมดแล้ว

เดี๋ยวไปทำสกรูปตรงนั้นหน่อยไปเปิดหน้าหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ด้วยความที่เราเป็นนักข่าวเราก็เดินสำรวจหมดว่า
ตรงนั้นมันมีอะไรแบบไหนยังไง

หนูจำได้เลยมันเป็นข้าวเป็นกับข้าว
ในนั้นมีกุ้งประมาณสองตัว
แล้วก็มีทูบ ทูบ ทูบปักไว้ ดอกเดียวปักไว้ ดอกเดียว
แล้วเราก็ไปเหยียบแบบคว่ำหมดเลย
หนูไม่ได้นึกไม่ได้สังเกตเลย
จนกระทั่งพี่ช่างภาพเนี่ยมามาสะกิดแล้วว่า

เนี่ยไปเหยียบเนี่ยคว่ำหมดแล้วอะไรเงี้ยหนูก็

เออหนูหนูไม่ได้ ตั้งใจ ไม่ได้ เก็บ ค่ะ ใช่แล้วก็แบบไม่ได้เก็บก็คือทิ้งเลยอะ แล้วเก็บเก็บไหมเก็บกระทง ที่คว่ำไม่ เก็บเลยปล่อย เลยอ่าโอเค
คือก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ด้วยความว่ารีบงานด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
งานก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็กลับมาแต่ว่ามันสะกิดตรงกับเรากลับมาถึงห้องแล้วค่ะ
หนูเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาน้อยไว้ที่ห้อง
ปกติหมาหนูมันจะไม่เห่าเลยเพราะว่าเราเนี่ยเลี้ยงที่หอใช่ไหมคะ

หมาเห่าตรงประตูห้องนานมาก
เห่าจนเห่าจนเรารู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ดีแล้วอะ
มันไม่ได้เห่าแบบบล็อกบล็อกบล็อกอะแต่มันเห่าแบบขู่
เหมือนมีใครมา แต่เหมือนยืนอยู่หน้าห้องยังไม่เปิดประตูเข้ามาอย่างนั้น กระชากใช่ใช่ใช่มันเห่า
ใช่ค่ะก็ไปอุ้มหมามานอนบนเตียงแบบมากับเราอะไรอย่างเงี้ยก็
วิ่งลงไปที่เดิมไปนั่งเห่าแล้วก็มองที่เดิมตลอดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยโทรหาพี่ที่เป็นหัวหน้า

มีความรู้เรื่องนี้เพราะว่าแกก็แบบแก่งกล้าแล้วเนอะ
ก็โทรหาแบบปรึกษาแกว่าเออพี่วันนี้หนูแบบไปเหยียบ
ข้าวที่เขาเชิญวิญญาณมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แกก็จะแกก็ให้เหมือนแบบบทมาท่อง
หนูก็จำไม่ได้นะว่ามันแบบคืออะไรบ้างเนอะตอนมันนานมากแล้ว

หมาหนูย้ายไปเห่าตรงหน้าต่างค่ะ ว้าย จากที่ยืนเห่าอยู่หน้าห้องอะนะ ใช่ค่ะ ก็ย้ายไปเห่าตรงที่หน้าต่างแบบนานมาก โอ้รู้สึกค่ะแต่คือตอนนั้นแบบอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็แบบคือภาวนาในใจอย่างเดียวอะหนูไปช่วยนะคะหนูมาดีนะคะอะไรเงี้ยวันนั้นนะคะเป็นเพราะว่าเราต้องไปแบบ เหยียบ แตอนนั้นรู้สึกไหมว่าแน่ๆแล้ว อืม ไปเหยียบกระทงเขาใช่ไหมน่นอนใช่ค่ะ เขาก็ เลยเหมือนแบบอาจจะตามอืม อืม
รู้ด้วยว่าเพราะขอบคุณหรือเพราะว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำยังไง

แบบนโมตสะภาวนานานมาก

ที่กั้งบ้างดีกว่า เราจะเคยได้ยินเสมอว่าถ้าสมมติมีใครตามเรามาหรืออะไร

กั้งเองเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงคะ
เหตุการณ์นั้นตอนตอนเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ ตอนกั้งเริ่มเป็นนักข่าวใหม่
กั้งก็เป็นทำเป็นนักข่าวเป็นผู้สื่อข่าวรายการช่วยชาวบ้าน
เขาก็ร้องทุกข์มาว่าลูกสาวเขาเนี่ยโดนยิงแล้วคดีไม่คืบ
กั้งกับช่างภาพแล้วก็น้องชายช่างภาพเนี่ยค่ะไป
บอกคุณแม่เอารูปน้องมาให้ดูหน่อยน้องหน้าตาแบบไหนเหรอ
เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะบอกเขาว่าเออพี่ชื่อนี้ชื่อนี้นะ

ของเขาบอกเก่าเล่าเรื่องว่าเรามาช่วยนะ
ช่วยเปิดทางให้พี่ทำงานสำเร็จนู่นนี่นั่น

พอกลับขึ้นรถปุ๊บช่างภาพบอกว่าเออไม่ต้องตามมานะจะกลับแล้วไม่ต้องตามมาหรอก
หนูก็หันไปถามพี่พูดกับใครอะ เออแล้วกัน กลับแล้ว
ก็ขับออกมาจากหมู่บ้านที่อยู่ชนบทเข้ามาในเมืองกินข้าว
แม่ค้าก็เอาน้ำเอาอะไรมาเสิร์ฟใช่ไหมคะมาสี่ชุดเราก็บอกว่าพี่หนูมากับสามคนมาทำไมอะ

เราก็เฉยอะค่ะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
ตอนนั้นก็คงคิดนะว่าเออให้กลับไปเถอะ

หนูก็เลยบอกว่าอ๋อแสดงว่าเขาอาจจะบอกเราสักอย่าง

หายไปเองค่ะเฉยเขาก็หายไปเองอาจจะ
ตามมาส่งหรืออาจจะสื่ออะไรสักอย่าง

เพราะว่าเราได้บอกกล่าวเล่าเรื่องเขาไปแล้วว่าเราเป็นใครมาทำอะไร

ก็ถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวที่ว่ามากประสบการณ์
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องมีกติกาสำหรับชีวิตในการทำงาน
มีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณตั้งเป็นกฎของคุณเลยคือห้ามเดินไปเหยียบเลือดของผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ประสบเหตุ ค่ะ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณนั้นแหกกฎหรือว่าด้วยความไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
หยิบเอาชิ้นส่วนของผู้ที่เสียชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุในวันนั้น
มันเป็นเหตุที่ ผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเขากระโดดตึกลงมา
แล้วร่างเขาเนี่ยโดนคอมแอร์ทำให้เกือบขาดสองท่อน
อีกอีกนิดเดียวอะค่ะจะขาดสองท่อน
ก็คือตอนที่ขอขออนุญาตอธิบายก็คือว่า

เศษชิ้นเนื้อเขาเป็นชิ้นเล็ก
เรานึกภาพเหมือนก้อยสับ ที่ติดเต็มไปหมดเลย
ในพื้นที่นั้นกระจายอะค่ะเราก็ค่อยเดินอุ้ยมีตรงไหนหรือเปล่า
แล้วจะค่อยก้าวไปเพื่อที่จะไม่ให้เหยียบ
เพราะมันคือกติกาของคุณใช่ของคุณที่ตั้งไว้ เพราะว่ากลัวเขาตามมาบ้าน
จะมีจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นผนังทางเหมือนทางลานจอดรถ
เศษซากเขาติดเยอะมาก แล้วทีเนี้ยน้องช่างภาพบอกว่า
กั้งจริงแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ผมยาวขนาดนั้นนะ
ก็เลยบอกว่าเอาเธอรู้ได้ไงก็เขายืนอยู่ตรงนั้น

เขาก็ถ่ายไปด้วยความรีบเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องมาเก็บศพอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ อืม
ก็เลยกลับไปที่รถไปยืนคุยกับน้องนักข่าวอีกคนนึง

ดึกแล้วค่ะประมาณตีหนึ่งกว่าได้แล้วตอนนั้นค่ะ
เฮ้ยป๊ะก็ขึ้นมากลับขึ้นมารถ
พอออกเวรตีสี่น้องน้องช่างภาพคนนี้
ค่ะเขาก็เหมือนจะอาบน้ำไปทำข่าวที่สามจังหวัดต่อ ด้วยความที่เขาผม อืม
ฟูผมฟูมากๆเลยเขาก็นั่ง
เป่าผมที่พัดลมอันนี้เขามาเล่า

ว่าพี่กั้งคนที่กระโดด
คนนั้นน่ะเขามานั่งอยู่ระเบียง
ห้องผมนั่งยองมองผม เขาใส่

ใส่ชุดนอนสีขาวนั่งยองมองผมแล้วบอกแล้วเธอทำไง
ผมก็ปล่อยให้เขานั่งไปตรงนั้นแหละครับก็ไม่รู้จะบอกว่าอะไร
เฮ้ยหรือพี่เรียกเขาขึ้นมาเหรอน้องก็อ๋อผมเดาว่าเขาอาจจะเคว้ง
แล้วก็พอพี่กั้งเรียกเราไม่ได้เรียกชื่อใครเขาก็ตามมา
แต่เขาไม่ได้ให้พี่กั้งหรือผู้ช่วยเห็นให้ผมเห็น ประมาณนั้นค่ะ
โอ้โห คุณคิดว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุที่คุณไปเหยียบชิ้นเนื้อหรือเปล่า

แต่ว่าหนูเชื่อว่าหนูต้องโดนแน่นอนเพราะว่าเศษเลือดเศษเนื้อเขาก็จะเยอะมาก
เท่าที่สุดเท่าที่เคยทำข่าวมา

ไปเรียกเขามาค่ะ เขาก็เลยมาหมดเลยครับ

หมดลมหายใจต่อหน้าต่อตาเลย

อาชญากรรมก็ตะเวนกลางคืน

ไปทำข่าวออกมาเสร็จแล้วกำลังเข้าสตูดิโอ
มีน้องผู้ช่วยก็เห็น เห็นเหมือน

คือไฟรถก็ส่อง ส่องไปที่ร่างของคนนั้นนะครับ
เขาก็แบบเหมือนยังมีลมหายใจอยู่ยังดิ้นอยู่ครับ
เราก็รีบลงไปไปไปช่วยโทรหา
โทรหากู้ชีพโทรหาพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับ

พี่กั้งก็ ก็เข้าเข้าเวรด้วยกันเข้าเวรด้วยกัน
เสร็จก็รอจนกว่าเขามาช่วยชีวิต
มาปั๊มลมหายใจอะไรครับผม

ก็เห็นลมหายใจสุดท้ายเขาอะ

คือร่างเขาโดน โดนรถเมย์ทับ

คือบิดเป็นสองท่อนเลยครับ

คุณได้มีโอกาสเห็นลมหายใจสุดท้ายของคนก่อนไป

น่ากลัวครับ คือมัน

ในฝันคือยืนดูเฉย
ยืนดูเหมือนแบบให้ช่วยเหลือต่อครับ
มายืนดูมองหน้าผมประมาณ

ให้พี่ก้างตามต่อ คุณก้างตามไหม ตามส่วนเรื่องของคดีค่ะจนตามว่าไปเปิดกล้องวงจรปิดค่ะแล้วก็ไปถามคนแวดล้อมว่าตกลง
เป็นคันไหนกันแน่เพราะมันจ่อมาหลายคัน ป้ากำลังจะขึ้นรถและอาจจะกระชากแล้วก็เหยียบป้าไป อืม
สรุปก็ได้คันที่ก่อเหตุจริง
แสดงว่าที่เขามาหาคือ ไปเหมือนไปเห็นเขาก่อนตาย

ใช่เหมือนเขามาให้ช่วยในฝันครับ
คุณกั้งก็เคยเจอ เวลาไปนอนตามโรงแรมเนี่ย แต่อันนี้เจอแบบเป็นผีเลย ค่ะ
ก็คือว่าไปทำข่าวเนี่ยแหละค่ะพรุ่งนี้จะกลับแล้ว
คือด้วยความระหว่างนั้นก็กลัวอยู่ยังบอกน้องช่างภาพพี่นอนไม่หลับเลย

สักพักใหญ่เด็กผมประมาณนี้ผมหยิกแล้วรวบผม
ขี่จักรยานล้อพลาสติกที่มันมีสามล้อค่ะล้อหน้าล้อหลังสอง
ขี่ตึ้งตึ้งตึ้งขี่มาปุ๊บผ่านเรา

แล้วก็หยุดพอผ่านเราไปหยุดจึ๊ก

ไม่มีหัวแล้วเขา หันมายิ้มได้ยังไงอะ ไม่มี หัวค่ะ หันหันไม่มีแล้วพอพอ

หนูถึงรู้ว่าเขาผมหยิกแล้วรวบผมแบบนี้ไงคะ

เหรอยิ้มแบบมาดีค่ะมาดี
หนูก็เลยบอกว่าไม่กลัวก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มีหัว
คำถามต่อไปวันนี้วันที่เท่าไหร่น้องถามสดใสค่ะดีลักษณะดี
หนูก็ตอบเขาไปสามสิบเอ็ดทั้งที่วันนั้นเป็นเช้าวันที่แปดสิงหา
วันที่สามสิบเอ็ดแล้วเขาก็ไป
งวดนั้นออกหกสามหนึ่งเพราะคืนนั้นคือคืนที่หกที่นอน

พอถูกก็ทำบุญเอาขนมเด็กทำบุญให้เขาเขียนว่า
ฝันคืนที่เท่านี้ลักษณะอย่างนี้ที่โรงแรมนี้อะไรอย่างนี้

ไม่กล้าถามเขาค่ะเพราะว่าตอนเช้าเราก็เช็คเอาท์กลับกรุงเทพ เรา เราไม่ได้กล้าถามว่าเป็นอะไรยังไงอะค่ะ กลับ เลย
แต่ว่าคุณกั้งเองเนี่ยเขาบอกมีคาถานะ มี คาถาไล่ผีนะ ค่ะ ค่ะ

ก็คือเราเป็นคนพุทธใช่ไหมคะเราจะเชื่อเรื่องนี้
แล้วยายกั้งตอนนี้อายุเก้าสิบห้าเก้าสิบหกแล้วค่ะเขาเป็นหมอธรรม
หมอธรรมหมอธรรมก็จะบอกหลานก็เห็นหลานเป็นนักข่าวเนอะ
ก็ไปนอนที่นั่นที่นี่ก็จะสอนสอนคาถาบอกว่าถ้าเจอผีหรือเจออะไร
ให้ท่องคาถานี้นะบอกว่า
โอมพุทโธเพิกธรรมโมเพิกสังโฆเพิกสหเพิก
คำว่าเพิกหมายถึงให้เพิกหนีไล่ไปเป็นเป็นคำคนอีสานอะนะคะ

โอมพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกสหเพิก

เวลาเหมือนว่าเราโดนอำหรือว่าเราโดนเรียกอย่างนี้ค่ะ

นี่คือคนทำข่าวฮะแต่เรียกได้ว่าวันนี้คนทำข่าว
มาเล่าเรื่องผีไม่ใช่แค่นั้นแหละที่พวกเขาเหล่านี้เฉียดตายกันมาแล้ว
ในช่วงเบนเจอร์เพศ เจอกันมาเหมือนกันหมดทุกคน
ช่วงหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมามูกันต่อฮะ
ขึ้นบินจากบางบัวทองมาถึงสะพานพระรามสี่ที่ปักเก็ตนะคะ
ก็ขึ้นบินได้ยี่สิบนาทีเฮลิคอปเตอร์ตกลงน้ำเจ้าพญาเลย
กั้นหายใจไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะหน้าพ่อกับแม่ลอยมาเลย
คิดว่าตัวเองตายแน่ไม่ไหวแล้วอะ
คุณเอ็ม ถูกกระสุนไงเธอ

คิดว่าแบบคงไม่รอดแน่เลยตอนโดนยิงเนี่ยคือก็แวบเข้ามาเลย
หน้าพ่อหน้าแม่ที่เห็น
พลอยเองก็เคยเกือบตายตอนเป็นเจ้าเพศเหมือนกัน

แต่เรื่องจริงนะคุณพระดำที่เวลาคนจะตายเนี่ย
จะเห็นหน้าพ่อแม่เนี่ยผมเคยเป็น

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เอาละครับเรากลับมามูกันต่อนะครับ
กับทีมข่าวอาชญากรรมของไทยรัฐทีวีนะครับ

เคยผ่านการเฉียดตายมาแล้วเอา
จากคุณกั้งก่อนเลย คุณไปเฉียดตายยังไง ค่ะ

ก็เกือบตายในหน้าที่ค่ะขณะทำข่าว

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย

ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะทำข่าวน้ำท่วม
คือขึ้นบินจากบางบัวทองมาถึง

เฮลิคอปเตอร์ตกลงน้ำเจ้าพญาเลย

มือนี้ถือไมค์อยู่ฝั่งนี้พอเพิ่งพูดเสร็จ
เอียงปุ๊บตูมลงไปเลย

นึกว่าชนเขื่อนเพราะมันเห็นเขียวอยู่ตรงข้างล่าง

เสร็จปุ๊บลืมตาขึ้นมาสามคนหายไปหมดแล้ว

แต่ว่าเขาออกมาเพราะเขาว่ายน้ำเป็น

ซ้ายขวาประตูเนี่ยเขาเอาออก

แต่ถ้าคิดภาพดูสิถ้าประตูไม่ออก
ไม่มีแรงผลักออกแน่นอน
เพราะแรงดันน้ำก็คงจะตายขาเครื่องอะค่ะ

เบี่ยงตัวออกจากด้านที่มันอยู่ริมฝั่งผิวน้ำ

แรงดูด ดูดลง ดิ่งลงแบบ

คิดว่ากั้นหายใจไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะ

คิดว่าตัวเองตายแน่ไม่ไหวแล้วอะ
คือแต่ต้องฮึดว่าเราตายไม่ได้

มี พลเมืองดีที่เป็นไทยมุงอ๋อเหรอ
น้องคนนั้นเอ่ยชื่อได้ไหมคะ ได้ครับ

เป็นหนี้ชีวิตเขามากเป็นคนที่ช่วยชีวิตเรา
น้องเขาเล่าว่าผมได้ยินตูมแรกเขาบอกว่า
เครื่องบินตกเครื่องบินตกตูมแรกอาจจะเป็นสายไฟระเบิด
ที่สองคือล่วงลงน้ำผมก็วิ่งมาดู
ผมเห็นหัวพี่เขาลอยปิ่มเหมือนลูกมะพร้าว
อันนี้หนูสันนิษฐานนะคะเขาก็กระโดดลงไปเลย
แล้วก็เอาตัวเราขึ้นมาเหมือนส่งให้ช่างภาพที่อยู่ริมแม่น้ำต่อ

เพราะว่าเรารู้สึกตัวว่ามีคนมาล็อกคอเราข้างหลัง
ปกติไปทำข่าวอาชญากรรมเจอแต่ของคนอื่น

โหพี่รู้เลยว่าความที่แบบจะตายแล้วแล้วรอดมามันเป็นยังไงอะค่ะ
แต่ที่แน่ตัวคุณเองเนี่ยฝันก่อนที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้น
ใช่ค่ะ ฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงตกลงมาจากข้างบนเป็นตึกไปกับเพื่อนแล้วก็สามีเพื่อนค่ะ คุณ ฝันว่า
แล้วก็เรียกแบบพี่พี่หยุดก่อนมีคนตกตึกลงมา
เป็นผู้หญิงเขาไปนั่งทาเล็บอยู่ระเบียงตอนระเบียงมันซุดลงมา
ตกลงมาแล้วหนูก็วิ่งเข้าไปดูหนูก็อุ้ยไม่เหยียบเลือดเขานะไม่เหยียบเลือดเขา
ลักษณะที่หนูชอบกลัวค่ะก็ไม่เหยียบเลือดเขา

ปกติเนี่ยค่ะกั้งจะห้อยห้อยพระที่เป็นที่เป็นองค์พระธาตุศรีสองรัก
ที่เป็นพระธาตุประจำคู่บ้านคู่เมืองอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยอะค่ะ
แล้วทีนี้วันที่จะบินนะคะกั้งกลับมานอนที่บ้านเที่ยงคืน
ตีสี่ต้องไปบินพี่สาวบอกว่าพรุ่งนี้ไปบินอะอย่าลืมห้อยเหรียญพระธาตุไปนะ
เพราะบินครั้งแรกไม่เคยขึ้นฮอก็เลยว่าได้ได้เดี๋ยวน้องห้อยไป
ตีสี่ลงบันไดคอนโดมาอ้าวลืมเหรียญพระธาตุ อืม
ไปบินแป๊บเดียวคงไม่ใส่ก็ได้หรอกไม่เป็นไร

หลังจากนั้นไม่เคยเอาออกจากตัวเลย ไม่เคยค่ะเอาไปทุกที่ค่ะ

นี่ชีวิตการเป็นนักข่าวนะ คุณเอ็มเบญจเพส

ครับ สามนัด ทะลุล่างเลย

ก็ตอนนั้นกลับจากที่ทำงานเสร็จเพื่อนก็มาชวนที่ห้องผมก็ไป
ไปเสร็จเขาก็มีเรื่องทะเลาะกันคือรู้จักทั้งสองฝั่ง
ผมก็เลยโอเคเข้าไปห้ามเขา แล้วก็โดนยิง

เข้าทะลุเข่า ทะลุเหนือเข่ามานัดหนึ่งแล้วไหล่ฮะ
แล้วก็เขม่าวดินปืนเข้าเบ้าตานัดหนึ่ง
ขม่าวดินปืนเข้าเบ้าตาตอนนั้นคิดตัวเองตายไหม
คิดว่าแบบคงไม่รอดแน่เลย

แต่เรื่องจริงนะคุณพระดำที่เวลาคนจะตายเนี่ย
ก่อนจะเห็นหน้าพ่อแม่เนี่ยผมเคยเป็น

คือผมอะไปที่หัวหินแล้วก็คุณเคยเห็นไหมไอ้โป๊ะกลางทะเลที่มันเป็น
มันเป็นสี่เหลี่ยมที่แบบว่าเขาให้แบบที่โรงแรมให้คนไปฝรั่งไปนอนเล่นในกลางทะเลอย่างเงี้ย
ผมอะ ว่ายน้ำไม่เป็น แต่ตอนนั้นน้ำมันลงอยู่
ผมก็เลยเดินเดินลุยน้ำไปอะแล้วก็ไปถึงไอ้เจ้าโป๊ะอันเนี้ย

น้ำมันขึ้นตอนไหนไม่รู้ผมลุกขึ้นมามองที่
อ้าว ฝั่งมันไกลมาก

เป็นตะข่ายเหมือนกับเป็นเน็ตที่มันอยู่ในน้ำ

ผมก็เอาวะเดี๋ยวจะเกาะตะข่ายเชือกเนี่ยไป
ผมก็เลยโดดลงมาจากไอ้ไอ้โป๊ะอันนั้นน่ะ
พอลงมาเสร็จปุ๊บคลื่นมันตีโป๊ะนี่กระแทกหน้าผม

คราวนี้ผมจะขึ้นมาคลื่นมันตีไม่ให้ผมขึ้น
ตีผมก็แบบเฮ้ยผมตายแน่เลยผมรู้เลยว่า

หน้าผมเนี่ยนะแบบมันเหมือนชีวิตมันจะหลุดไปแล้ว
หน้าผมเห็นแต่ตาผมเนี่ยเห็นแต่พ่อกับแม่แล้วก็เห็นพระพุทธรูป
ลอยอยู่ที่หน้าอย่างนี้เลยเห็นเป็นเห็นเลยอะเห็นเป็นพ่อแม่แล้วก็พุทธรูป
พอสุดท้ายเออผมแบบผมจมผมรู้เลยผมจมลงไปแล้ว
สักพักมีคนมาดึงผมขึ้นไปเป็นน้องชายผม
เขาเห็นว่าผมเขาก็เลยแบบลงมาช่วยเอาห่วงยางอะ

ไม่ น้อยกว่านั้นอีกประมาณประมาณสักยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ย

แต่แปลกทุกคนเลยอย่างคุณตอนนั้นลืมพกพระลืมอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ผมถอดไม่มีพระใส่ไป เลยนั่นแหละ
ของคุณนี่ตะกุดที่คุณไว้บูชา

ตั้งแต่เด็กอยู่ดีหายก่อน
ใช่หายก่อน หายก่อนสองวันครับ กี่วัน
ก่อนวันที่โดนยิง ใช่ครับที่จะโดนยิงใช่ไหม

แต่สองวันนั้นหาไม่เจอหาไงก็หาไม่เจอ
ก็เลยตอนแรกก็ไม่อยากไป

ก็เคยเกือบตายตอนเป็นเจ้าเพศเหมือนกัน

คือช่วงนั้นเป็นการเข้าเวรดึกของหนูค่ะ

แต่อาทิตย์นั้นรู้สึกว่าเราปวดหัวมาก ครับ

ทีนี้พอช่วงตกดึกก็ยังไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่นะคะ
กลับมาเนี่ยเพื่อนสังเกตเห็นว่าตัวเราเป็นรอยช้ำ
ช้ำเหมือนคนโดนต่อยโดนต่อยอะ

แล้วก็เป็นจุดเหมือนคนเป็นไข้เลือดออกเต็มตัวเต็มหน้าเลย
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยไปโรงพยาบาลไหมอ่าไป

คือพยาบาลเนี่ยได้ยินเสียงพยาบาลถามเพื่อนว่า
ขอเบอร์โทรผู้ปกครองหน่อยจะให้มาดูใจลูก

ได้ยินได้ยินแค่นั้นแล้วก็ภาพตัดไปเลย

คือตอนนั้นเนี่ยหมอหาสาเหตุไม่ได้
จนหนูต้องเจาะไขสันหลังอะค่ะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเจ็บมากเจาะไขสันหลัง
เพื่อที่จะหาสาเหตุว่าเราเป็นอะไร
ซึ่งเขาก็ลงความเห็นว่าเราน่าจะเป็นโรคพุ่มพวงนะคะ

อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนเราใช้ร่างกายเปลืองมาก่อน
ถึงว่าเป็นเด็กที่ทำงานหนักเที่ยวหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
หมายถึงหนูตัวหนูเองนะ อันนี้เพิ่งพี่ที่ผ่านมา อันนี้กี่ปีแล้วฮะเนี่ย
ปีที่ผ่านมาเอง ใช่ค่ะ วันแรกเลยค่ะที่ที่เราพักฟื้นวันแรกออกจาก ไอ ซี ยู เมื่อปีที่ แล้ว ปีที่ผ่าน มานี่เองเหรอ
พักฟื้นวันแรกเนี่ยพี่หัวหน้าหนูเนี่ย
แกเดินเอานี่เลยค่ะพวงมาลัย

แกบอกว่าแกซื้อชีวิตลูกน้องแกกลับคืนนะคะ

อยู่ดีมีพระที่แกเคยไปทำข่าวมา
เป็นพระที่มาจากเขาเลยอะแบบ

อยู่ดีก็โทรศัพท์มาหาแกว่า
เออเนี่ยเดี๋ยวซื้อพวงมาลัยสองพวงนะ

เอาพวงมาลัยมาไหว้มาซื้อที่ให้

แล้วแม่เองก็คือไปบนว่าแบบว่า
ขอชีวิตลูกคืนเพราะตอนนั้นคืออายุย่างเข้ายี่สิบห้า

วชด้วยกันนะคะ คืนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดอะไรมันเป็นวันวันโกนนะคะ วันก่อนวันพระ อ่าก่อนวันพระใหญ่ หนูก็เป็นสามคนละ วันโกน อืม คือก่อน วันพระ

ใช่ไหมคะช่วงหกโมงก็จะเลิกประมาณทุ่มครึ่ง

คืนนี้เนี่ย ปิดประตูปิดหน้าต่างดีดี
ถ้าอยากจะกินอะไรเป็นน้ำเป็นอะไรเนี่ย

แล้วก็ให้ปิดประตูปิดหน้าต่างดี

เผลอหลับไปแต่คือพี่สองคนอะ
สองคนที่เขาเป็นพี่ที่อยู่ด้วย

ใช่ค่ะมันมันกึ่งอะ

แล้วก็มีคนนอนด้วยเต็มไปหมดเลย

ที่เราไปนอนอยู่ตรงนั้นด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ

พี่หนูฝันแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็อะเงียบกันไปแล้วเรื่องฝันจบไป

ช่วงสักประมาณจำได้เลยสักสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มอะ

เหมือนคนอะเอาแบบไม้กวาดอะมาเคาะรอบห้องอะค่ะ
เหมือนคนวิ่งวนแล้วก็เคาะเคาะเคาะ

ซึ่งหนูก็แบบเฮ้ยพี่มันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือน่ากลัวมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงอย่างนั้นตลอดทั้งคืนเลยค่ะ

ได้ยินทั้งสามคนจนพ้นเที่ยงคืนค่ะ
พวกหนูก็ตาสว่างกันถึงเที่ยงคืนอะ เงียบ
เป็นเข้าสู่วันพระใหญ่อะ

โหร้องไห้ค่ะพี่เพราะว่าตอนนั้นน่ะ
เรากลัวแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากฟัง

แน่พี่แน่เลยอะ

แล้วไม่ถามแล้วแม่ชีโกหกไม่ได้อยู่แล้วอยู่ในวัด

ช่างมาถามถามลังเลว่า ถามว่า

เนี่ยเป็นเสียงอย่างนี้เลยหนูเอาไม้กวาดไปเคาะอะ
แกบอกว่าอ๋อมันคงเป็นแบบวันโกนนะคะที่แบบว่า วัดป่าใช่ไหมคะ
มันก็จะมีพระหรือว่าแม่ชีที่เขาปล่อยของนะคะก่อนวันพระนะคะ
คือคือเหมือนมันเป็นศาสตร์ของคนที่เขามีของว่า

เขาร้อนไงเขาจะต้องปล่อยร้อนวิชา
คนร้อนวิชาจะต้องปล่อยของในวันโกนก่อนวันพระ

แล้วบางทีเนี่ยคนที่ที่แม่ชีเขาเตือนว่าไม่ให้ออกไปข้างนอก
เพราะบางคนเนี่ยออกไปเดินเนี่ยพวกลมเพลลมพัดของพวกนี้จะเข้าตัวได้
ใช่ค่ะก็คือเป็นสิ่งที่แม่ชีเตือนด้วย
แล้วก็เหมือนว่า ด้วยความที่ตรงนั้นน่ะแม่ชีก็บอกเราว่าวัดเนี้ยค่ะ
มันเคยเป็นสถานที่ฝังศพเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นสุสานเก่าค่ะ
แล้วก็เหมือนเวลาเมื่อก่อนอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่มันเป็นวัดป่าใช่ไหมคะ

ซึ่งนั่นก็คือ ซากตึกถล่มที่มันกองอยู่ที่คุณนอนนั่นแหละ
เคนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็เต็มอิ่มนะฮะ
นี่เรียกว่าเป็นประสบการณ์สุดสยองนะครับที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ
กับนักข่าวสายอาชญากรรมของไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับคุณพลอยคุณกั้งและคุณเอ็มนะครับ
รวมถึงทีมข่าวจากไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ

ครับ สวัสดีค่ะ
เราไม่เคยรู้มาเลยนะว่านักข่าวจะมีประสบการณ์ขนาดนี้เนอะ
พวกคุณน่าจะทำรายการผีกันเอง

เราไปพบกับหมู่ขั้นเทพรออยู่ครับ
ผมอยากรู้ว่าถ้าคนต้องการมีความรักต้องห้อยอะไร

ปากท้องต้องรู้ ต้องรวยมี อะไรพกแล้วรวยบ้างโอเครู้แหละจะต้องทำมาหากินจะต้องขยันรวยไง เออ
ส่วนมากจะเป็นของเมตตามหานิยมแล้วทรัพย์มันจะตามมาประหลัดขิก
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ เชิญครับ

นั่นไง อาจารย์ทุกวันนี้ของขลังสมัยนี้มีเยอะเยอะอย่างตัวหนูเองหนู
ไม่ใช่อ้าวฉันก็พกเหมือนเดิมฉันก็พกครุฑ ต้องพกอันนี้พ่อแก่ แล้วก็พระพิฆเนศ พระพิฆเนศ แสดงโอเค
แยกประเภทยังไงบางทีมันแยกลำบาก
กุมารทองเอ่ยพระพิคเนตเจ้าแม่กวนอิม
สรุปแล้วจะห้อยยังไงดี
คือมันขึ้นอยู่กับศรัทธาและความชอบนะ
หมายถึงว่าถ้าเรามีศรัทธาต่อสิ่งใด

แล้วคนคนหนึ่งมันศรัทธาสิ่งเดียวที่ไหน
คนที่แขวนพระส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นพุทธานุสตินะ

คือ มีสติที่จะศรัทธา

ขอโทษเอาลองดูเลยจะได้จะอธิบายจากความเป็นจริง
อย่างนี้อย่างนี้เป็นพระเครื่องถูกไหมฮะ
ใช่พระเครื่องก็แยกเป็นพระพุทธกับพระเกจิถูกต้องไหม
อันนี้เหรียญพระเกจิคือเหรียญอาจารย์นำ

แล้วนอกจากนี้มีอีกไหม อ่าก็จะมีอ่า
อย่างเป็นอันนี้เครื่องรางก็จะเป็นเชียนหมากของพ่อท่านคลิ้ง

โห
สมเด็จบางขุนพรมเส้นได้ใหญ่
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
มือ เหรียญนารายทรงคุดจองคำเจ้าคุณธงชัย
พระกุลาวทองนาคปรก
พระรอดฮริพุนชัยทองคำ
แล้วก็พระกิ่ง บรมครู ราหู
คืออย่างนี้นะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง

บุญยะของข้าพเจ้ารัตนานัง เอามาหมดเลย แล้วก็สวมหัว เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารายการเราจะแบ่งเป็นวัตถุมงคล
มา พ่อบอกให้แขวนแม่บอกให้แขวน บางองค์เราเคยมีประสบการณ์ว่าเราเคยเกิดอุบัติเหตุ
แล้วแค้วคลาดเราก็ต้องติดกับพระองค์นั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราจิตใจตก
อยู่ที่ว่าบางทีเนี่ยมีพระหลายองค์มีพระเป็นร้อยองค์แต่หยิบมาแขวนสลับสับเปลี่ยน

แล้วก็พระพิคเนธแล้วก็มีอย่างเงี้ยจะไว้ด้วยกันได้ไหมอาจารย์
ได้หมดอะแหละ มันไม่เกี่ยวหรอกของดีของดีเขาไม่มีมาทะเลาะกันหรอก
อืมอีกอันหนึ่งที่อยากจะรู้ เออ
เคยได้ยินโบราณโบราณเขาพูดกันมานะฮะถ้าจะห้อยพระเนี่ย
ต้องห้อยองค์เดียวหรือสามองค์หรือห้าองค์
ห้ามห้อยเป็นเลขคู่อย่างสององค์เนี่ยไม่ได้

โอ้ถ้าเกิดห้อยแบบอาจารย์คงจะตีกันตายแล้วตอนนี้นะ
เขาบอกเล่นห้อยคู่ไม่ได้เขาบอกอย่างนี้สององค์อย่างเงี้ยไม่ดี

หากเรายังอยู่ในสังขารวัยที่เรามีสิ่งเหล่านี้อยู่

ถ้าเกิดเราหกสิบไปแล้วเจ็ดสิบแล้ว
เราไม่มีอะไรที่จะต้องไปแข่งขันอะไรกับใครแล้วชิดอยู่ในบ้านปลายเราก็ถอดถอนออกไป บ้างอืม อืม อืม อาจารย์อาจารย์แปลกอยู่อย่างหนึ่งเมื่อ กี้แขกรับเชิญของเราเป็นนักข่าวไทยรัฐ ก่อนที่เขาจะเกิดเหตุเรื่องอะไรแปลกๆจะต้องมีอะไรที่เกิดขึ้นกับของที่เขาบูชาหมดเลย หรือไม่ อืม

อาจารย์เชื่อไหมว่าพระที่เราบูชาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะบอกเหตุพวกเราจริงไหม
พระที่เราบูชาเราต้องเชื่อว่ามันมีสามประการ
มีพุทธานุภาพถ้าสิ่งนั้นเป็นรูปเคารพของพระเจ้า
มีเทวตานุภาพ คือมีอำนาจของเทวดาหรือพูดพราย
สถิตด้วยเวทมนต์ของครูบาอาจารย์ที่ทำไว้เฉพาะ
สามก็คือศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญ
เพราะฉะนั้นมันมาด้วยหลายกระแส
มันมาด้วยกระแสพระพุทธองค์อำนาจพุทธบารมี

มาด้วยกระแสแห่งเทวตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงยานด้วยครูบาอาจารย์เป็นมงคล
สามมาด้วย กำลังของ บุญที่เราได้สร้างและได้พระนั้นมา

ผมอยากรู้ว่าถ้าคนต้องการมีความรักต้องห้อยอะไร

แต่โบราณการมาเนี่ยมันไม่มีหรอกนะที่แบบว่า

แต่แขวนแล้วจะทำให้ถูกรักเมตตา
เป็นที่เสน่หาคนึงคิดถึงไม่รู้วาย
สีพึ่งนั้นหนาป้ายมาอธิษฐาน
รักกูหลงกูจงหลงไหลได้ยินในวาจาอัธรสนั้นหนาผูกดวงจิตเอง

จะไปคุยเจรจาความกับสตรีผู้ใดสีพึ่งนั้นใช้ไว้แต่โบราณการมา

ดีมากเลยสาลิกาลิ้นทองเป็นมงคลที่ทำ
คือความรักความเสน่หาแต่ถ้าเกิดจะให้เจอรักแท้มันต้องไปอธิษฐาน

ปากท้องต้องรู้ รวย

มีอะไรพกแล้วรวยบ้างโอเครู้แล้วจะต้องทำมาหากินจะต้องขยัน
ในความที่จะมีทรัพย์เนี่ย มันต้องมีหลักอยู่ว่า

ส่วนมากจะเป็นของเมตตามหานิยมแล้ว

บริษัทจะตั้งพระพิคเนตทุกอะเอาง่ายๆโต๊ะทำงาน
ชาวแบงค์ก็ตั้งพระพิคเนต ใครต่อใครก็ตั้งพระพิคเนตจริงๆแล้ว
บูชายังไงถึงจะดีอาชีพอะไรหรือทุกอาชีพ
ท่านมีคุณวิเศษเรื่องความสำเร็จดังนั้น คนจะบูชาพระพิฆเนศ
บูชาไว้เป็นต้นว่าสำเร็จ

แต่ตอนนี้ อย่างคุณคุณมดดำนี่นี่ของมดดำ

ช่วยอะไรฮะอันนี้เป็นโรงจำปานะครับ
แล้วข้างในเนี่ยนะฮะเปิดมาปุ๊บเนี่ย
อันนี้ไม่ได้อยู่ในฝ่ายของพุทธเถระวาส
ไม่อยู่ในฝ่ายของเทวะฝ่ายใดแต่เป็นความเชื่อในตระกูลในหมู่ในเหล่าในในสกุลแทร่
หมายความว่าเขาสลักคำว่าใช้แปลว่าแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา
เขามีความเชื่อว่าโรงศพเนี่ย คนที่ตายที่มีฐานะจึงจะทำโรงแบบนี้สวยได้ถูกต้องไหม
แล้วก็เอาแก้แหวนเงินทองใส่ รู้ว่าได้ถามว่ารู้ได้ไง
ปัจจุบันมีคนไปขุดโลงและสู่สาร ของคนเมื่อสมัยยุคก่อน
เจอหยกทองคำแหวนในนี้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นคนที่รู้เคล็ดนี้ในสกุลแทร่
ในสายความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนจึงทำเป็นโรงจำปา
แล้วตั้งไว้ในที่ที่มีการเคลื่อนไหว

บนรถบนที่ทำบนโต๊ะทำงาน
มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้เกิดสมบัติงอกเงย
เอาละครับก็เรียกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะ

หรือว่าวัตถุมงคลต่างนานาเนี่ย

อาจจะต้องมีการจำแนกแยกกันไปนะครับว่าอันไหนใช้กับอันไหน ที่เหมาะ แต่แต่ ที่สำคัญ

คุณจะต้องไม่งมงายว่า ดูจากรายการมูไนท์แล้วเนี่ย ใช่
พ่อหนูอยากได้อะคือมันไม่ใช่แปลว่าต้อง อยากไม่ใช่
มันถึงเวลาแล้วเนี่ยนะ จะมาเอง

ถึงเวลาแล้วเราจะทำบุญได้มาเป็นมงคลที่ลึกเอง
มันไม่ใช่เกิดจากความโลภที่อยากจะมีเพื่อให้เป็น
แต่ถ้าเกิดไม่มีกำลังก็อย่าไปร้อนใจจนกระทั่งมีความทุกข์ว่าต้องมี
ที่แน่เลยนะฮะคือต่อให้มีพระดีแค่ไหน

ก็แค่นั้น เงินก็ไม่เข้ามา ก็แค่นั้น
ถูกไหมครับก็อย่าไปอย่าไปซีเรียสหรือไปจริงจังอะไรกับมันมาก
ห้อยพระเหนียวขนาดไหนสุดท้ายวันหนึ่งเราก็ต้องไป
ถูกต้อง โอเคครับ
มาพบกันอย่างนี้นะฮะสี่ทุ่มสิบนาทีทางไทยรัฐทีวี
แต่ท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูมูเรื่องราวเด็ด
เรื่องราวแปลกหาคำตอบไม่ได้
ติดต่อพวกเราได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจมูไนท์นะฮะเป็นแฟนเพจของรายการได้
นี่เราขึ้นที่อยู่ให้แล้วตอนนี้ส่งเรื่องราวมูของคุณมา
ถ้าเด็ดจริงดีจริงเราบุกไปหาคุณแน่นอนฮะ
เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในวันนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับแล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับ

หมูตัวพ่อหมูตัวแม่นะครับและหมูขั้นเทพ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้า
ใครออกใคร จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้องมูไนท์ สวัสดี